ไก่จะมาแนะนำสามนักสัตว์ที่ดวงพลิกหลังจากช่วงศาสตร์จีนนี้
ติดตามกันเลยกับหมอไก่พ่อพาที่นี่
สวัสดีค่ะคุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ในวันนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้นะคะ
ถือว่าเป็นวันที่มีความสำคัญกับลูกหลานชาวจีนอย่างมากเลยนะคะ
เพราะว่าวันนี้ค่ะก็คือวันศาสตร์จีนนะคะ
จริงแล้วเนี่ยค่ะวันศาสตร์จีนจะมีความคล้ายคลึงกับวันตุจีนนะคะ

ซึ่งวันศาสตร์จีนนะคะจะมีความหมายถึงว่า
ชีวิตของเราเนี่ยได้ก้าวล่วงมาถึงครึ่งปีแล้วนะคะ
ถ้าเรานับตั้งแต่วันตุดจีนที่ผ่านมาค่ะ
โดยลักษณะการไหว้ในวันศาสตร์จีนนี้นะคะ
เรานะคะจะเน้นในเรื่องของการไหว้บรรพบุรุษเป็นหลักนะคะ
เวลาที่เราไหว้ค่ะเราก็จะต้องมีทั้งหมดสามชุดด้วยกันนะคะ
ชุดแรกเนี่ยก็คือการไหว้พระพุทธก่อนค่ะ
ต่อมาค่ะชุดที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นชุดที่เราเนี่ยไหว้อากงอาม่านะคะ
ก็คือเป็นชุดไหว้บรรพบรุษค่ะ
อีกชุดหนึ่งนะคะที่ขาดไม่ได้เลยค่ะก็คือการไหว้ห่อเฮียตีนะคะ

สำหรับในช่วงศาสตร์จีนนี้นะคะก็ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนสำหรับหลายๆคนค่ะ
เหมือนกับสามปีนักศัตริย์ที่หมอไก่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะคะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมจากร้ายกลายเป็นดีมากๆเลยค่ะ
คนเกิดปีนักศัตริย์แรกก็คือคนที่เกิดในปีขานนะคะ
สำหรับพื้นฐานดวงชะตาของคนที่เกิดในปีขานค่ะ
คุณเป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำเป็นคนขยันนะคะ
ที่ผ่านมาคุณก็ลุยค่ะแต่ว่าเป็นการลุยลงโคนนะคะ
ก็คือหมายถึงว่าคุณขยันแต่ว่าก็ยังไม่ถึงดวงดาวที่คุณใฝ่ฝันสักที
แต่ว่าถ้าหลังจากศาสตร์จีนนี้ไปจากวันนี้ไปนะคะ
ก็เรียกได้ว่าดวงชะตาจะดีขึ้นนะคะจากร้ายก็จะกลายเป็นดี
เรียกได้ว่าเป็นช่วงเวลาดีๆนับตั้งแต่ศาสตร์จีนนี้ยาวไปถึงตรุษจีนปีหน้าเลยค่ะ
สำหรับปีนักศัตริย์ต่อมานะคะที่เรียกได้ว่าดวงชะตาพลิก
หลังจากศาสตร์จีนนี้ไปนะคะนั่นก็คือคนที่เกิดในปีมะเมียค่ะ
เรียกได้ว่าดวงชะตาอยู่ในเกณฑ์ขาขึ้นนะคะ
คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสมหวังในเรื่องของการงานแบบเกินความคาดหมายค่ะ
ถ้าสมมติว่าเรื่องไหนที่คุณคิดว่ามันเกินความสามารถของคุณเหลือเกิน
หรือว่าเรื่องไหนที่มันยากเหลือเกินเรื่องนั้นแหละค่ะจะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ
สำหรับปีนักศัตริย์ต่อมานะคะที่เรียกได้ว่าดวงชะตาดีฉุดไม่อยู่แล้วจ้า
ก็คือคนที่เกิดในปีกุลค่ะสำหรับคนเกิดปีกุลนะคะ
เรียกได้ว่าพลิกจากร้ายกลายเป็นดีมากๆเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าอุปสรรคปัญหาต่างที่ทำให้คุณปวดหัวปวดใจนะคะ
ที่ทำให้คุณต้องคอยกินยาแก้ปวดอยู่ตลอดนะคะ
ก็จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะถ้าใครที่ทำการค้าขายทำธุรกิจอยู่นะคะ
จะสามารถลืมตาอ้าปากได้ธุรกิจก็จะค่อยคล่องตัวมากขึ้นค่ะ
ส่วนใครที่ทำงานประจำอยู่นะคะก็เรียกได้ว่ามีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าในสายงานของคุณเองนะคะ
แล้วก็จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ
ก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจไปนะคะ
เพราะว่าในวันนี้ค่ะหมอไก่มีเคล็ดลับนะคะที่ชาวจีนเนี่ยทำแล้วเฮงทำแล้วรวยมาบอกกันค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือในเรื่องของการปลูกต้นไม้นำโชคนะคะ
อย่างเช่นต้นสุปโชคหรือว่าต้นเขย่าเงินนะคะ
จะเป็นการเรียกโชคเรียกลาบเข้ามาในบ้านนะคะ
คือเขามีความเชื่อว่าถ้าสมมุติว่าใครที่ปลูกต้นเขย่าเงินเอาไว้ในบ้านค่ะ
แล้วถ้าเราไปเขย่าเนี่ยก็คือจะมีเงินไหลลงมานะคะ
ก็คือจะเป็นความเชื่อของชาวจีนค่ะว่าปลูกแล้วดีปลูกแล้วเห็งนะคะ
แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่สามารถที่จะหาต้นเขย่าเงินหรือว่าต้นสุปโชคได้นะคะ
ก็ขอแนะนำว่าปลูกเป็นต้นส้มจี๊ดก็ได้เช่นกันนะคะ
ก็ถือว่าจะมีโชคมีลาบนะคะมีโชคดีเข้ามาในบ้านหลังนั้นเช่นเดียวกันค่ะ
ต่อมานะคะก็คือในเรื่องของการบูชาเทพเจ้าค่ะ
คือชาวจีนโบราณนะคะเขาจะมีการยึดถือในเรื่องของการไหว้เทพเจ้าอย่างมากๆเลยค่ะ
โดยถ้าสมมติว่าใครที่จะไปไหว้เจ้าขอพรตามศาลเจ้านะคะ
แล้วเขาเนี่ยต้องการที่จะแบบสำลิดผลในพรข้อนั้นจริงมีความจำเป็นมากจริง
เขาก็จะมีการทานเจก่อนที่จะไปไหว้เจ้านะคะ
ก็จะทำให้มีโอกาสที่จะสำลิดผลมากขึ้นค่ะ
แล้วอีกอย่างนะคะที่ชาวจีนเขาทำกันก็คือเวลาที่ขอพรแล้วสำเร็จเนี่ย
เขาจะมีการไปไหว้ขอบคุณเทพเจ้าองค์นั้นก่อนปีใหม่ที่กำลังจะถึงค่ะ
ต่อมานะคะก็คือเรื่องของอาหารที่ทานแล้วเฮงค่ะ
อย่างในเรื่องของเนื้อสัตว์นะคะที่เวลาเขาทานเนี่ยเขาจะมีการสับและติดกระดูกมานิดๆค่ะ
เพราะว่าเวลาที่เรากินเนี่ยมันก็จะเหลือกระดูกใช่ไหมคะ
ก็จะกลายเป็นว่าเราเนี่ยเหลือกินเหลือใช้มีเงินทองไม่ขาดมือนะคะ
หรือว่าเขาจะทานเป็นอาหารอย่างอื่นที่มีความหมายเป็นมงคลค่ะ
เช่นในเรื่องของปลานะคะปลาเนี่ยหมายถึงฮื้อก็คือเหลือกินเหลือใช้นั่นเองค่ะ
ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูได้นะคะ
สำหรับวันนี้ค่ะหมอไก่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ
คุณชนะคุณใบตองและท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ

ขอบคุณหมอไก่นะคะเป็นเคล็ดลับดีแต่ปีนักศัตริย์คุณนี่ดวงดีเหรอคะเนี่ย
ผมเกิดปีกุลปีหมู
นี่เป็นอีกหนึ่งในปีนักศัตริย์ที่ดวงเห็งดวงดี
หมูติดมันยังอร่อยแล้วผมที่มีไขมัน

จะไม่อร่อยจะไม่เห็งได้ยังไง
เอาว่ากันไปก็นำไปปรับใช้กันดูแล้วกันสำหรับเคล็ดลับต่างๆที่หมอไก่แนะนำเนาะว่าใครอยากจะเสริมดวงจะปลูกต้นไม้ยังไงจะเลือกทานอาหารยังไงแต่ทั้งหมดก็คือทานอาหารที่มีประโยชน์อันนี้สำคัญ